คุณผู้ชมดูเรื่องของน้ำกันหน่อยเตือนเลยพี่น้องชาวอยุธยา
ใครที่อยู่ริมคลองเจ้าเจ็ดเป็นอำเภอท้ายน้ำ
เมื่อคืนนี้แทบจะไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยคุณผู้ชมน้ำมันซัดมาแล้วถนนขาด
ถนนหักเห็นต่อหน้าแบบนี้เลยค่ะ เอาแล้วหักแล้วครับหักแล้วครับ
นาทีนี้ครับถนนขาดไปที่เรียบร้อยแล้วครับ

ฝั่งเก้าเจ็ดรับน้ำได้เลยครับฝั่งเก้าเจ็ดรับน้ำได้เลยนะครับ

โอ้นี่เรารายงานแทบจะทุกวันเลยนะถนน ขาดเนี่ยนะ ใช่
แล้วคือเนี่ยได้ยินเสียงน้ำที่มันซัดมาไหม
มันมาแรงมากแล้วดูกระแสน้ำสิคะ
ชาวบ้านเขาถ่ายคลิปนี้ไว้นะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมา
คุณผู้ชมช่วงสักประมาณสามทุ่มกว่า
แล้วจุดตรงนี้ค่ะริมคลองเจ้าเจ็ดมันเป็นพื้นที่ท้ายน้ำของอายุทยา

ก็มีทั้งเสนาทั้งอำเภอบางซ้ายทั้งลาดบัวหลวง เนี่ย โอ้โห
แล้วคลิปนี้ค่ะถนนคันคลองชลประธาน
ใกล้กับประตูระบายน้ำเจ้าเจ็ดที่หมู่เจ็ดนี่แหละ

ถามว่ามันแตกเยอะไหมล่ะ

วัดดูนะเป็นทางยาวที่มันแตกที่มันขาดเนี่ยประมาณสักห้าเมตรได้
แต่ดูน้ำที่มันไหลไปสิมันไม่รอเลย

ก็ดูสิ แต่คนอีกฝั่งนึงน่าจะน้ำตาร่วง ใช่ค่ะแล้วมันทะลักแบบนี้
ข้ามถนนเข้าคลองเจ้าเจ็ดบางยี่หนไปสู่พื้นที่ท้ายน้ำ

ถือว่าโอ้โหเป็นสามอำเภอที่ ต้องเจอกับน้ำแบบนี้

ด่านแรกโรงพยาบาลเสนาอยู่ติดกับคลองด้วยค่ะ
โรงพยาบาลเจอแบบนี้แล้วทำไงอะถนน

นี่เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเสนา

เพราะว่ากลัวไงเสาไฟมันจะโดนน้ำกัดซะ
เสาไฟล้มแล้วจะเกิดอะไรขึ้นไหมกลัวจะเป็นอันตราย

แล้วชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยที่เขาอยู่ในพื้นที่ท้ายน้ำเนี่ย
ก็มาสังเกตเห็นแบบชาวบ้านเขาตื่นตนกกันแหละ

ใช่ค่ะทีนี้ผู้ว่าทางผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ย
มาตรวจสอบแล้วก็บอกว่าจุดที่เกิดถนนซุดตัว

มันเป็นท่อสูบน้ำขนาดใหญ่เลยของกรมชลประธาน
แล้วมวลน้ำมาเยอะมวลน้ำที่ท่วมอยู่ในพื้นที่เนี่ย
กัดซ้อถนนขาดแล้วก็ไหลลงคลองเจ้าเจ็ดบางยี่หน
มันจะส่งผลกระทบกับพื้นที่สามอำเภอท้ายน้ำ

ย้ำนะคุณผู้ชมอำเภอเสนาอำเภอบางซ้าย

ดังนั้นใครที่อยู่ริมฝั่งคลอง
สิ่งที่ต้องทำตอนนี้เลยนะ
พอรู้ข่าวต้องเร่งย้ายของขึ้นที่สูง

เจ้าหน้าที่เขาบอกให้อพยพเราก็ต้องอพยพนะคะ อืม
เห็นถนนขาดแบบนี้อย่าไปเสี่ยงเดินข้ามเลยนะคุณผู้ชมฮะ